ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านน่าจะได้เห็นคลิปนี้กันบ้างแล้วนะฮะ
เราก็ลงพื้นที่ไปตามหาความจริงให้นะครับ

ใช้ไม้กวาดไปตีคนเร่ร่อนคนหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ คือพอมีคนถ่ายคลิปแล้วเหมือนกับพนักงานทำความสะอาดของกรทม.
คนนี้รู้ว่ามีคนถ่ายคลิปก็เลยถอดเสื้อกั๊กออก แต่ก็ยังเดินไล่ ผู้หญิงคนเร่ร่อน
คนนี้ที่ถูกฟาดเข้าไปนะฮะ แถวสุขุมวิทร้อยห้านะครับทุกผู้ชมครับ
เราตามให้แล้วว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสิบโมงเมื่อวานนี้นะครับ
ปากซอยลาซานสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้าเพจบ้านเราบางนาลาซานแบริ่งเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าโอ้โหทำไมไปทำเขาแบบนี้
แต่หลายคนก็ให้ข้อมูลบอกว่าก็กลุ่มคนเร่ร่อนกลุ่มนี้ที่อยู่ตรงซอยนี้เนี่ย
สร้างความวุ่นวายเยอะเหลือเกิน ขโมยของร้านสะดวกซื้อก็มี ค่ะ
เดินตัดหน้ารถเวลาข้ามถนนไม่สนใจว่ารถจะชนหรือเปล่าก็มีปลาขวดทิ้งขยะลงบนพื้นก็มี
ทำร้ายคนที่เดินผ่านเยอะแยะก็มีทะเลาะกันเองอีก เขาเห็นกันจนชิน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับตรงซอยที่เกิดเหตุเลย
มีคนเร่ร่อนอยู่ที่นี่จริงนะฮะสี่คนครับ นี่ฮะเขาปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ
รวมถึงผู้หญิงในคลิปที่ถูกพนักงานของกรทมใช้ไม้กวาดตีด้วย
ปักหลักทำอะไรนี่ฮะปักหลักนั่งขอเงิน
แล้วก็เก็บขยะใส่ถุงมากองเอาไว้เยอะไปหมด
มีเด็กเล็กคนหนึ่งด้วยอะเอามานั่งขอทานอะ ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เราได้เจอ
พนักงานทำความสะอาดของกรทมที่อยู่ในคลิปนะครับ
ชื่อนางสาวงามมาตรอายุห้าสิบสี่ปี นี่ฮะ
เธอก็อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าเธอเนี่ยทำงานนะให้กับกรทมทำงานตรงนี้

อยู่ที่นี่เจอปัญหาคนเร่ร่อนมาตลอด
ผู้หญิงในคลิปที่เห็นเนี่ยที่ถูกเธอตีเนี่ย
โยนขยะลงมาที่แยกลาซานเนี่ยเยอะแยะไปหมด

สุดท้ายก่อนเกิดเหตุในคลิปเธอบอกเธอถูกด่า

ก็เลยใช้ไม้กวาดฟาดไปสามที
เป็นครั้งแรกที่เธอทำแบบนี้
ก่อนหน้านี้โดนอย่างนี้ตลอดก็อดทนมาตลอด
พฤติกรรมของคนเร่ร่อนกลุ่มนี้นะครับ
เธอบอกว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่มากปัสสาวะก็
มี อุจจาระก็มีถามว่าตรงไหนข้างถนนเลยนะ ปัสสาวะอุ
แบบนี้เลยเงินที่ได้มาเนี่ยจะขอทานจะมีใครให้อะไรก็แล้ว
ข่มขู่ชาวบ้านถุยน้ำลายใส่เขาด่าทอเขา
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเอาตัวไปเหลือเกินนะ
คืออยู่ตรงนี้ก็ก่อเหตุแบบนี้ทุกวัน
เธอบอกใครที่ต่อว่าเธอหาว่าเธอโหดร้าย
บอกว่าอยากให้พิจารณาถึงเหตุผลจริงก่อน
ว่าต้นสายปลายเหตุต้นเรื่องเนี่ยมันคืออะไร
เมื่อวานที่ออกมาเก็บพื้นที่เสร็จ

ออกมาได้เว่นมันก็เอาของเอาพวกแกงพวกอะไรโยนเต็มถนน
ก็เลยบอกว่าไอ้โล้นมึงเก็บมันก็มองเหล

พอครั้งสุดท้ายอีรอนกูบอกให้มึงเก็บ
แล้วเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วก็เลยขู่มันก็
แล้วก็ข้ามพามไปเก็บตรงนั้นไฟแดง
ไอ้ผัวมันบอกเฮ้ย มึงตีเมียกูทำไมอีก

ก็มีฝรั่งถ่ายรูป
บางทีเช้ามืดมาเนี่ยขวดแก้วเต็มเลย
ทรงมอไซค์ล้มห้องขี้เต็มไปหมด
กวาดเราก็บอกกันดีเตือนไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
แต่เมื่อวานเนี่ยสุดที่ตีมัน
อย่างเตือนวันนี้พรุ่งนี้มันหยุด
เตือนมึงนี้ปลืนมันหยุดอย่างเงี้ย

แล้วใครจะไปทำแล้วถ้าเกิดเจ้านายออกมาเจอเนี่ย
ทำไมเธอไม่ดูแลพื้นที่เธอ

แล้วชาวบ้านเขาก็รายงานไปว่า

คือสุดทนแล้ว
ใช่สุดทนบางทีก็เอาไปทิ้งในท่อ
แล้วก็บอกว่ามึงทำอย่างนี้

น้ำท่วมขึ้นมาใครเดือดร้อนกรทมเดือดร้อน
เมื่อวานตีจริงตีสามทีคือไม่ฝาด

คนผ่านไปผ่านมาคนที่ด้อยโอกาสกว่า

อันนั้นคือพวกผมไม่ได้เข้าข้าง

หนึ่งน้ำผมจนผมต้องย้ายน้ำผม

คือมาเอาน้ำมากินเนี่ยก็คือมาตักกิน
แบบไม่ขอไม่อะไรเงินซื้อเหล้ามี

ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้
เอาไปตรงไหนก็เอาไปเถอะครับ

คนสัญจรไปมานี้ใช่ส่วนใหญ่
บางครั้งกินเหล้าเสร็จแล้วก็ต่อยกัน

เอาเรื่องตำรวจมายังต่อยตำรวจเลยวันนั้นอะ
มันหลายรอบแล้วแกก็คงเหลืออดอะ

ให้คนมาอยู่ตรงนี้เขาจะลำบากมากเลยอะ

ผมก็ต้องแซฟพวกผมมั่งไม่รู้ว่าเขาไปจับอะไรมามั่ง

ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับหญิงเร่ร่อนคนนี้ด้วยนะฮะ
เป็นหญิงเร่ร่อนนะฮะไม่ใช่ว่าสติไม่สมประกอบอะไรนะครับ
เธอบอกว่าเธอโยนขยะโยนขยะลงในซอยเนี่ยแถวนี้จริงนะ
แล้วก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยถามว่าไปโยนขยะทิ้งทำไม
ทั้งทั้งที่เขากำลังกวาดขยะกันอยู่เนี่ยเธอบอกเธออยากระบายอารมณ์
เพราะทะเลาะกับสามี สามีเนี่ยได้เงินมาเอาไปซื้อเหล้ากินนี่ฮะ ทะเลาะกับแฟน แล้วโยนไปทำไมอะ มันจะตีฉันน่ะตบฉันน่ะเมื่อวานเนี่ย เล็กมันตบยายเมื่อวานเนี่ย ตบยายเมื่อวานเนี่ย อ่า แล้วก็เลยโยนไป โยนไปนี่คือระบายอารมณ์เหรอ มันตีแรงด้วยเมื่อวานเนี่ย เออ แล้วนี่เราเราเราเรา
เคยเอาของพวกนี้ โยนไปที่ถนนป่ะ?

เนี่ยแม่มาคุยเนี่ยไหนพูดยืนยันกับแม่สิว่าจะทำอีกไหม

อะไรแล้วก็ทำ

ล่า พูดหน่อย ขยับ มันไม่ไม่โกรธ เพราะตัวเองผิดใช่เปล่า ผิดเปล่า ยอมรับผิดเปล่า เมื่อวานรถผิดไหม
สุดท้ายวันนี้มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานมาตรวจสอบพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
เทศกิจของเขตบางนาด้วยตำรวจสอนอบางนาด้วยสำนักอนามัยกรุงเทพด้วย
เจ้าหน้าที่จากบ้านมิตรมัยตรีอ่อนนุษย์ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกทมด้วย
เพราะว่าสี่คนเนี่ยเร่ร่อนปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ
ตกลงเนี่ยมีคนนึงยอมไปอยู่สถานที่พักพิงนะครับ
อีกคนนึงบอกจะขอกลับบ้านลบบุรีเจ้าหน้าที่ก็จะส่งกลับบ้านให้
อีกคนนึงบอกว่าจะกลับไปอยู่บ้านอยู่ในพื้นที่บางนานี่แหละ

แล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่าจะกลับไปอยู่บ้านญาติที่ย่านสำโรง
นี่ฮะเขาสัญญากับเจ้าหน้าที่แบบนี้นะ
ที่สำคัญคือมีเด็กคนหนึ่ง